ดูร้านส้มตำไก่ย่างดีกว่า
เพราะว่าวันนี้เราถามเรื่องไก่ย่างคุณผู้ชมส่งมาเยอะเลย
ร้านส้มตำไก่ย่างอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี
เขาบอกว่าร้านนี้ไก่ย่างขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องไก่ย่างมาช่วยขายไก่ย่าง
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไก่ มาขายไก่ย่าง ก็
จะมีใครรู้จักไก่เท่ากับไก่
คิดไหมเพี้ยน เพี้ยน เพี้ยนไป หายเพี้ยน
ร้านนี้เขาขายส้มตำไก่ย่างนะคะก็จะมีแหนมหมูย่างด้วย
เมนูไก่ย่างทุกไม้ถูกเรียกลูกค้าด้วยน้องต่อ

ต๊อกคือไก่แจ้เพศผู้
มายืนเฝ้าแผงขายไก่
แล้วก็เรียกลูกค้าให้มาซื้อ
เออ เอ๊ะต๊อกต๊อกเรียกลูกค้ายังไงดี
ฉันอยากรู้เหมือนกัน เวลาลูกค้ามาซื้อเนี่ยน้องต๊อกต๊อก
จะคอยหันไปมองลูกค้าคล้ายส่งยิ้มต้อนรับ

เขาบอกต๊อกเนี่ยจะหันไปมองคล้ายกับยิ้ม
คือมันหันไปมองลูกค้าเวลามาซื้อ
หรือมันอาจจะมองอุ๊ยเพื่อนไปอีกแล้ว

ทีมงานตลอดข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านนุ่นส้มตำนัวกาลสินนะจ๊ะ
อยู่ริมถนนบ้านพันหินหมู่สิบตำบลท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ร้านเนี่ยชื่อนุ่นส้มตำนัวกาลสินแต่อยู่ปลาจีนนะ
เอาสรุปคือมาจากกาลสินใช่ไหม
แต่ว่าเขาขายที่ปลาจีน
น้องต๊อกต๊อกยืนเฝ้าแผงขายไก่ย่าง
กับคุณธเนธเจ้าของร้าน

พร้อมกับแวะมาทักทายน้องต๊อกด้วยนะคะ

คุณธเนธเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าสองเดือนก่อนมีลุงท่านหนึ่งต้องการเงินไปหาหมอ
เขาก็เลยนำน้องต๊อกมาขายคุณ
เอามาขายให้คุณธเนธเนี่ยเขาเห็นน้องต๊อกแล้วถูกชะตามาก

ก็เลยรับเลี้ยงเจ้าต๊อกเอาไว้
ซึ่งตลอดเวลาที่รับมาเลี้ยงเนี่ยค่ะก็จะพาไปไหนมาไหนด้วยตลอดเลยคุณ
แล้วพาต๊อกไปตลาดนะขึ้นซาเล้งไปไหนรู้ไหม
ไปซื้อไก่ มาย่างค่ะ ไปซื้อไก่ เออ
ต๊อกเวลาไปตลาดแล้วเห็นโดนสับป๊อก
ไอ้ต๊อก แต่จริงต๊อกมันคงจะรู้ดีสุดอะ
ว่าส่วนนี้จุดนี้เนื้อแบบนี้มันสดได้คุณภาพ
ก็เลยพาต๊อกมาตั้งร้านขายไก่ย่างแบบนี้
ไปฟังเสียงเจ้าของน้องต๊อกต๊อกดีกว่าค่ะ ซื้อต่อไว้ แกก็จะ เอามาให้ใครกัน
ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือยังไงใช่ไหมแล้วก็ซื้อต่อให้เอาเลี้ยงสงสารมัน
อยู่ด้วยก็เชื่อง ดูแลไปไหนก็ไปด้วย
นั่นแหละก็คือว่าด้วยความถูกชะตา

ทีมข่าวของเราก็ยังถามคุณธเนธเพิ่ม
บอกว่าน้องต๊อกเนี่ยมีปฏิกิริยาอะไรไหม
เวลาแบบว่ามาช่วยยืนเฝ้าแผงไก่
เพราะว่าอดีตคือเพื่อนนะอดีตคือเพื่อนร่วมสายพันธุ์
ซึ่งคุณธเนธบอกว่าต๊อกไม่ได้แสดงอาการอะไร
แต่ว่าช่วยเรียกลูกค้า เป็นเป็นไก่กวัก นี่
อาจจะแค่เก็บไว้ในใจ ไม่ กล้าบอก ออกไปเออพูด
พูดอะไรไม่ได้ พูดมากไม่ได้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต๊อกไปอยู่ตรงนั้น
สมมุติวันไหนขายดี

ไก่หมดทำไง ต๊อกบินหนี
ไม่ตัวนี้เขารักของเขาเขาก็เลี้ยงเอาไว้
แต่ว่าก็เรื่องของอาช่งอาชีพใช่ไหมล่ะ
ใช่อะไรที่มันสุจริตมันเป็นอาชีพนะคะ